จากการตามความคืบหน้าเรื่องแม่มณีนะคะคุณผู้ชม
คราวนี้มาดูคนที่ดวงดีดีถูกรางวัลกันหน่อย

จตีศรีสะเกดกับสืบสกุลคณะนา

จะมีคนอยากเป็นญาติกับจติเยอะอยู่นะ

ใช่เพราะว่าอะไรจ่าตีค่ะ
ได้เงินรางวัลที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาท

ล็อตใหญ่มากความจริงจาติถูกยี่สิบด้วยนะ
แต่ว่าจาติใจบุญไงแบ่งให้เพื่อนไปใบหนึ่ง
แล้วเพื่อนก็ถูกหกล้านหนึ่งใบเหมือนกัน

แบ่งสลากหรือแบ่งลอตเตอรี่ให้ก่อนนะ
ก่อนที่จะ ถูกรางวัลนะฮะ ถูกรางวัล
ค่ะนี่คือเรื่องราวของซุปเปอร์มหาเศรษฐีคนใหม่เลย
นี่คือนิยามใหม่ของจาติ

ค่ะคือเป็นเศรษฐีที่ศรีสะเกดนี่แหละค่ะ
จ่าสิบตำรวจสุธิพงศ์คณะนาหรือว่าจ่าตี

ซึ่งจาติเป็นอดีตต่อชด.
ทำธุรกิจรับเหมาจัดโต๊ะจีน
อยู่ที่บ้านไพรงามที่ตำบลภูเงินอำเภอกันทราลักษณ์

จาตีเนี่ยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล
รางวัลที่หนึ่ง สิบเก้าใบค่ะ
แล้วก็มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สพกันทรลักษณ์
ทีนี้อยากถามไง
จตีไปเอาเลขมาจากไหน

ใช่อยากรู้ใช่ไหมเผื่อจะได้ตามไปบ้าง
จาติก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้
ตัวจาติก็ไปทำบุญไปไหว้หลวงปู่แสน

ที่ตำบลกระแชงที่อำเภอกันธรรักษ์

กำลังทำพิธีสร้างสารเจ้าแม่ตะเคียนหิน
ที่วัดบ้านจิกนี่แหละก็สร้างเป็นสารเล็กขึ้นมา
หลังจากนั้นเนี่ยจาติก็เลยบนกับเจ้าแม่ตะเคียนหินเอาไว้
บอกว่าถ้าเกิดลูกถูกรางวัลใหญ่เนี่ยนะ
จะสร้างสารให้ใหญ่มากกว่านี้
รวมถึงจะสร้างสาราวัดโนนจิกจนแล้วเสร็จ
ทีนี้เจ้าแม่ค่ะ
เจ้าแม่แสดงอภินิหารเป็นพญานาค
ปรากฏเป็นรอยพญานาคอยู่บนรถเก๋งของชาวบ้าน
คือจาติบอกแบบนี้นะบอกเป็นปฏิหารจากเจ้าแม่นี่แหละ
ที่แปลงกายเป็นพญานาค
ไปสร้างรอยเลื่อนรอยแบบรอยเลื้อย

แล้วทีนี้จาตีก็เห็นชาวบ้านก็มาดู
แล้วสร้างรอยเลื้อยเป็นเลขทั้งหกตัวแบบตรง

เจ็ดสามเจ็ดห้า นะฮะ จาติจดมานะ
แล้วพยายามไปตระเวนหาซื้อเลขหกตัวนี้
ที่ตลาดกันทรลักษณ์แต่ว่ามันไม่มีไง
ก็ไปหาซื้อที่ปั๊มน้ำมันสี่แยกหัวช้าง
ที่อำเภอขุนหารแล้วก็ไม่มีอีก

เลยต้องสั่งจากคนขายที่รู้จักกันที่อยู่ที่กรุงเทพให้มา

ปรากฏว่าได้เลขชุดนี้เป็นชุดใหญ่

แรกคนขายบอกมีตั้งยี่สิบใบเป็นเลขชุดใหญ่นะ

ชาตรีเออเอามาก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละ

ก็เอาตัวเลขนี้ไปบอกกับทุกคนเลยนะ

มีเพื่อนเพื่อนจาตีคือนายหนูแดงหรือว่าตาเหวย
อายุหกสิบเจ็ดปีมาขอแบ่งไปใบหนึ่ง
จติก็ใจดีไงเลยแบ่งให้
เดี๋ยวฟังจาติเล่าหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม

พอดีผมไปสร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนหินที่วัดบ้านโนนจิก
พอดีก็ไปบนเจ้าแม่เจ้าแม่เลยให้มาให้มาหกตัว

ตัวหกตัวมันได้เก้าสามห้าสามเจ็ดห้าแต่มันตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นเก้า
สามเจ็ดห้า ครับ เจ็ดห้าสั่งซื้อจากกรุงเทพเลย

ทีนี้ของเรานี่คือซื้อลอตเตอรี่นี้ซื้อมาตลอดหรือยังไงครับ
ซื้อยังไงบ้าง ซื้อทุกงวดนี้ประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่งวดละสองพันสามพันก็มีแต่งวดนี้ซื้อเยอะหน่อย
เพราะว่าไปทำสารเจ้าแม่ตะเคียนหินที่วัดบรุณจิกเลยซื้อเยอะ

ผมไปบนบานบอกว่าจะสร้างศาลาให้เสร็จ
และสร้างศาลเจ้าแม่ ครับ เงิน
เงินที่ได้นี่จะเอาทำอะไรบ้างครับ

ทำบุญส่วนใหญ่เพราะว่าอายุตอนนี้ก็ หกสิบสามปีแล้วหกสิบสองหกสิบสามปีแล้ว

แล้วก็ให้ลูกสามคนบริหารจัดการไป
ว่าจะไปสร้างสารเจ้าแม่แล้วก็ไปทำสาราวัดบ้านโนนจิก

แล้วก็ถามว่าธุรกิจโต๊ะจีนยังทำอยู่ไหม

จาติบอกว่ายังทำอยู่ มาใช้บริการได้เลยครับ
จาติโต๊ะจีนเนี่ยยังไม่ได้แบบหยุดไม่ได้ล้มเลิกกิจการนะ นะครับ
แล้วก็จัดสรรปันส่วนให้กับลูกหลานต่อไป
ค่ะก็สังเกตว่าจติเขาก็คิดดีเขาก็ได้ดีนะคะ

เจ้าแม่ก็ใจดีจังให้เลขตรงมาทั้งหกตัวเลยนะฮะ
ยังมีคนโชคดีอีกหลายพื้นที่ไปกันต่อที่สุรินทร์นะคะ
เศรษฐีรายใหม่คนนี้ก็คือนายยกทองอ้มค่ะ
อายุเจ็ดสิบสองปีนะคะซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเกาะน้อย

ถูกลอตเตอรี่สองใบรับไปสิบสองล้านบาท
ที่บ้านก็เลยมีญาติพี่น้องมีเพื่อนบ้านเดินทาง
แสดงความยินดีไม่ขาดสาย
นายกบอกว่าอยู่กับภรรยาเนี่ยสองคนที่บ้านนี้นะคะ
ก็คือนางยงอายุหกสิบเก้าปี
เหตุการณ์แห่งความโชคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
นายกได้เปิดโทรทัศน์ดูรายการวันปียมหาราชเป็นวันพิเศษในรายการพิเศษ
ก็เลยได้ซื้อลอตเตอรี่ตามที่เป็นจำนวนของพระที่นิมนต์มาทำพิธี

ก็เลยหยิบเลขลอตเตอรี่หกอ่าไม่ใช่เก้าหกเจ็ดสามเจ็ดห้ามาหนึ่งคู่
ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าที่หยิบมาเนี่ยจะถูกรางวัลที่หนึ่งกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา
จากนี้นายกก็บอกว่าจะนำเงินไปใช้หนี้ไปแบ่งให้ลูกไปแบ่งให้หลาน
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนทำมาหากินต่อไป
รู้สึกดีใจขนาดไหนเดี๋ยวฟังเสียงของนายกเลยค่ะ
คุณตาได้เลขมาจากไหนครับ
เอาจากรห้าของมนต์พระนั้นวันนั้นน่ะนะ

เขาสวดเขามนต์พระมาร้อยเจ็ดสิบห้ารูป

ฝันฝันฝันเขาเอาของมาให้ไม่รู้ใครเหมือนกัน
ครับเอาของมาให้เต็มบ้านเลย

โอ้โหเอาโชคมาให้นะสิฮะคุณตาครับ

หนึ่งนะครับเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้า
คุณดวงแก้วเคนชัยภูมิอายุ ยี่สิบแปด ปี
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทนะครับ
พนักงานสาวดวงเห็งคนนี้เปิดเผยนะครับ

โดยเลือกเลขที่บ้านของตัวเธอเอง
ซื้อมาหลายงวดแล้วตามมาหลายครั้งแล้ว

ที่พุทธอุทยานวังน้ำเขียวนะครับ

ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
พุทธอุทยานนี่แหละครับซึ่งหลังจาก
รู้ตัวว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งช็อกดีใจ
เร็วๆนี้นะครับ ลอตเตอรี่ซื้อทุกงวดอย่างต่ำคือ สามถึงห้าใบค่ะที่ซื้อ ครับทำงานกี่ปีแล้ว ทำงานที่เดอะมอลล์ร้านขนมญี่ปุ่นมาประมาณ สามถึงสี่ ปีค่ะ ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมาก สี่ปี รู้สึกไงบ้างครับ
อันดับแรกคือตื่นเต้นตื่นเต้นก่อนจะเป็นลมอะพี่
ตื่นเต้นทุกคนก็ตื่นเต้นนะพี่ถูกหกล้าน

คราวนี้ไปที่อำเภอจักราชนะคะนางแชล่มทัพกระโทกอายุห้าสิบแปดปี
ก็เอาสลากรางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่ะไปลงบันทึกประจำวันที่สพจักราช
แล้วดูสีหน้าสีตาสิคะคุณผู้ชมคือญาติพี่น้องเองเนี่ย
ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ โดยนางแสลมก็บอกว่ามีอาชีพทำนา
ฐานะยากจนจริงมีหนี้นะหนี้สินธนาคารเยอะเลยห้าแสนกว่าบาท
พอซื้อสลากที่แผงขายในตลาดที่จักราชได้ใบหนึ่งตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็คิดฝันไว้เหมือนกันเออฉันอยากมีโชคใหญ่เหมือนกับคนอื่นเขาบ้าง
ชีวิตฉันเนี่ยทำนาลำบากมานานทำนาก็ได้ผลผลิตไม่ค่อยจะดีนักเจอปัญหาภัยแรง
แต่พอมาถูกรางวัลปั๊บเนี่ยโอ้โหดีใจเลยเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้หนี้นะคะ
ก็คือนางจริยาลีล่าน้อยอายุสี่สิบห้าปี
เป็นชาวบ้านหัวดงนาค่ายตำบลเวียงสะอาดอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
นี่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเหมือนกันนะคะ
รับไปเลยสิบสองล้านบาทเขาซื้อเป็นคู่ไงคะ
เขาบอกว่าเลขที่ได้มานี่นะมาจากเลขทะเบียนรถ
ที่น้องเขยขับรถกระบะไปชนวัว

ก็เลยไปหาซื้อเลขนี้มาห้าใบถูกไปสองใบ
เธอบอกว่าโอ้โหดีใจแทบช็อกเหมือนกัน

ก็บอกว่าจะเอาเงินนี้ไปใช้หนี้ทกศ.

จากนั้นนะคะก็จะไปซื้อรถ
แต่อย่างแรกเลยที่อยากจะทำก็คือ
รีบไปไหว้พระบรมธาตุนาดูล
แล้วก็นำเอาช้างม้าไปถวายขอพรด้วยนะคะ
โอ้โหชาวอีสานนี่โชคดีหลายคนจริงนะครับ

มีคนโชคดีหรือเปล่ามีสินะฮะ
นี่คือคุณอาอาพรขวัญเมืองนะครับ
อายุ ห้าสิบห้า ปีตำแหน่งหัวหน้าส่วน
ผู้บริหารทีมย่อยธนาคารกรุงไทย

เป็นอีกท่านหนึ่งที่กลายเป็นเศรษฐีใหม่
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล สิบสอง ล้านบาท
แม่คุณอายิ้มใหญ่เลยนะ

พรบอกว่าปกติแล้วเป็นคนชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วล่ะ

อยู่ใต้อาคารสำนักงานธนาคารกรุงไทยนั่นแหละครับ

คือได้ไปทำบุญที่วัดเขาตะเภาทองอำเภอพะโต๊ะ
เห็นพระพุทธรูปพระประธานที่วัดสร้างมานานแล้ว

ทักขน้อยทักขน้อยเลยเหรอ

จะนำเงินมาสร้างให้แล้วเสร็จ
ส่วนนางสุมิตราภรรยานะครับ
คุณป้าก็ฝันว่ามีหนอนมาไต่ยั้วเยี้ยเต็มบ้านไปหมดเลย

ปรากฏว่าตีไปตีมาก็ซื้อลอตเตอรี่เลขนี้แหละครับ
ไม่คิดว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ลอยมาถึงที่ตัวเธอ
แล้วก็ตัวสามีนะครับก็ถูกรางวัลไป สิบสอง ล้านบาทนะครับ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วยังไม่หมดนะ
ที่นครศรีธรรมราชนี่ก็เฮงกันทั้งอำเภอชะอวดเลย
แล้วก็อำเภอใกล้เคียงด้วยค่ะเพราะว่าเขามีการนำเลขทะเบียนรถเนี่ย
ของรถกระบะที่บรรทุกพระพุทธศรีวิชัยสิริมงคลนิมิตพิชิตมาร
เหมือนหลวงพ่อองค์ใหญ่แบบโบราณมาประกอบพิธีพุทธาพิเศษ
ร่วมกับวัตถุมงคลหัวนโมที่วัดเขาพระทองที่ตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดนะคะ
ก็เอาเลขไปเสี่ยงโชคก็โชคดีกันหลายคนเหมือนกันนะคะ

ไปดูฝากฝั่งของนักแสดงบ้างเขาก็โชคดีกันเหมือนกัน
อย่างนักแสดงสาวเจ้าแม่โชคลาภคุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ค่ะ
ก็โพสต์ทั้ง เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม โชว์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย เจ็ดเก้า นะคะ ค่ะ
บรรดาแฟนคลับก็ ส่งมาอวดหลังจากที่ได้บูชานาคบ่วงบาทเฟี้ยวฟ้าว
แล้วก็ได้รับโชคลาภกันทั่วหน้าเหมือนกัน
ฟนบางคนก็ถูกสองใบบ้างห้าใบบ้างมีคนหนึ่งถูกสิบห้าใบเลยนะ
เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อกันเรื่องของบ่วงบาดเฟี้ยวฟ้าวที่เขาให้เช่าบูชาอยู่นะคะ
แต่คนที่น่าอิจฉาที่สุดคนหนึ่งโพสต์ลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสิบเก้าเนี่ยนะเจ็ดเก้านี่นะคะ
นับรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดใบ รับเงินไปเกือบ สามแสน บาท ใครฮะ
ก็คนที่บูชาเป็นเหมือนกับแฟนคลับของของคุณเฟี้ยวฟ้าว

งวดที่แล้วเขาถูกรางวัลที่สามสิบใบ
ได้เงินไปแปดแสนรางวัลที่สามรางวัลละแปดหมื่น
แล้วทุกครั้งเขาได้เงินมาเขาจะเอาไปทำบุญหมดเลย
อย่างรอบนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าคุณเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยกำลังสร้างฐาน
พระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่ร้อยเก้าของโลกที่เชียงใหม่นะคะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวดีปิดท้ายกันอีกคนนึงค่ะ
พี่นางพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังงวดนี้เนี่ยรวยกันทั้งบ้านอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
ดูสิกางออกมาเป็นพัดแบบนี้เลยค่ะ
ได้เลขเด็ดมาเพราะว่างูเข้าบ้าน
ก็เลยเอามาตีเลขเด็ดซื้อกันทั้งบ้าน
ถูกเลขท้ายสามตัวนะคะศูนย์ สอง หนึ่งแล้วก็เลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้าอีกนะคะ
พี่นางก็โพสต์ภาพถือลอตเตอรี่แบบนี้
แล้วก็เขียนว่างูขึ้นบ้านแม่นางถูกค่ะถูกถูกกันทั้งบ้านเลย
โอ้โหยินดีด้วยนะคะกับทุกคนเลยที่ถูกรางวัลค่ะ
แสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะฮะ

แต่ใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรพักใจสักครู่เดี๋ยวงวดหน้าว่ากันใหม่